จากแฟนซีรีส์เกาหลีต่างนะแฟนเกาหลีต่างมาดูสายแฟร์กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
แต่บอกเลยว่าช่วงนี้จะออกจากบ้านจะแฟชั่นจ๋าอะไรก็แล้ว
แต่อย่างหนึ่งที่ต้องนึกถึงเลยนั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัย
ปลอดเชื้อโรคนั่นเองนะคะสำหรับโควิดที่มันยังอยู่กับเรา
แล้วเราก็ต้องสู้กับมันค่ะหลายคนบอกว่าจะอยู่บ้านอย่างเดียว
เดี๋ยวจะเฉาตายกันซะก่อนนะคะถ้าเกิดจะออกจากบ้านคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มที่คนนี้เลยพี่ติ๊กเจษฎาพรค่ะบอกเลยว่ากลัวเหมือนกัน
กลัวไอ้โควิดนี่แหละ คือ นี่พี่ติ๊กจริงเหรอ
ถามมาแล้วสะกิดถามแล้วว่าใช่พี่จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าใช่
นี้เนี่ยคือชุดทำสวนค่ะเดี๋ยวไล่ให้ดูทีละชิ้นเลยว่าเขาใส่อะไรบ้าง
เสื้อลายสก๊อตตัวหนึ่งกางเกงวอร์มอีกสักตัวหนึ่งนะฮะใส่หมวกปีกกว้างหน่อยค่ะ
และที่ขาดไม่ได้ก็คือหน้ากากอนามัยนี่แหละค่ะปิดหูปิดตากันไปเลยนะคะ
นี่และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างแฟชั่นเซ็ตไม่ใช่ใส่ชุดเอี๊ยมนะ

ตามวัยมันก็มีก๊อบแกรปบ้างวัยนี้
ติ๊กเขาก็เขียนแคปชั่นแซวตัวเองบอกว่า
แดดก็แรงสวนก็ต้องทำฝุ่นควันก็มีโควิดก็มาหลังก็ต้องดูแล

แต่เอาจริงถ้าไม่ลงโซเชียลฉันจำไม่ได้นะว่านี่คือพี่ติ๊ก

ใช่ค่ะเอาไปต่อดีกว่านะคะคนดังเขาพลางตัว
กันช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะไปดูภาพสิคุณผู้ชมทายกันออกไหม
ว่าใครเห็นคิ้วอย่างนี้เห็นตาแบบนี้
พี่แจ๊คลองทายหน่อยตาเธอก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เมาแต้วไงฉันเห็นน่ะไอ้หวยจีน่ะไอ้แต้วแต้วนัทพรเนี่ย
เธอเก่งมากเลยสาวแต้วของเรา

นี่คือไปไหนเนี่ยคือจัดเต็มขนาดนี้นี่ ไม่ใช่
จะส่งคุณแม่พี่สาวเออไปเชียงใหม่กัน
คุณผู้ชมค่ะก็มีความป้องกันตัวเองอะเนาะ
ที่ทีมแพทย์เขาใส่กันก็คงเห็นคุณหน้าคุ้นตากันดีนะคะ

เฟสชิลไปอีกหนึ่งชั้นป้องกันแบบเต็มรูปแบบ

คนนี้ก็ไปสนามบินเหมือนกันนะมีแพลนที่ต้องเดินทาง
ปิดหน้าปิดตาขนาดนี้ก็มีสับสนเหมือนกันนะ
ก็เห็นสองสาวจัดเต็มนะคุณผู้ชมค่ะก็คงกลัวแหละ
สนามบินบอกเลยว่าก็ไม่รู้ใครเป็นใคร
คือถ้าจะมองให้ว่าเป็นดูแล้วมันก็ขำดี
ก็ขำดีคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า
คือทุกคนที่ทำอย่างนี้ทำถูกต้องแล้วนะ
เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองแล้วก็คนที่รอบข้างคุณด้วย
เราไม่รู้เนอะอย่างที่บอกไปว่าไทม์ไลน์ของแต่ละคนไปที่ไหนอะไรยังไงกันบ้าง

มากันต่อนะคะกับเรื่องราวของโควิด
อย่างที่บอกนะคะช่วงนี้ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน
แล้วก็แบบโพสต์ค่ะเพื่อให้คนเนี่ยมาเขาอะไรมาขายของได้ด้วย
ให้แบบว่าคนฝากโรงฝากร้านอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหมคุณ
คนแรกเนี่ยพี่ป๋อนัทวุฒินะคะเขาก็ฝากบอกได้เลยว่าใครอยากจะขายอะไรยังไงก็มาเลยค่ะ
เปิดให้เป็นร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ขอบอกขอบใจในน้ำใจครั้งนี้กันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
คุณผู้ชมค่ะไปต่ออีกหนึ่งสาวแล้วกันนะคะเป้ยปานวาดคุณผู้ชม
แล้วก็เตือนด้วยนะบอกว่าให้ดูแลตัวเองดีนะคะใช้ชีวิตช่วงนี้ต้องระวังกาดอย่าตกค่ะ
แล้วก็มีการหยอกเล่นกับแฟนคลับด้วยนะแบบน่ารักด้วย
แฟนคลับถามว่าฝากเนื้อฝากตัวได้ไหมคะคุณแม่
ซึ่งเธอก็ตอบกลับไปว่ารักอยู่แล้วคนนี้
สาวเป้ยที่แบบน่ารักน่ารักแบบ นี้ อืม ปิดท้ายกับคนนี้คุณผู้ชมไม่ได้มาเล่นๆนะคะน้อง เปาเปาวลีนั่นเองค่ะเพราะว่าเธอลงพื้นที่ที่บ้านเกิด ที่จังหวัด สุพรรณบุรีเลย ใช นะคะ ก็คือไปช่วยขายข้าวเนี่ยแหละค่ะคุณ ผู้ชมใครที่สนใจข้าวหอมมะลินะคะที่สีใหม่ๆเลยค่ะ ก็ส่งข้อความกันมาได้เลยค่ะเพราะว่าเธอลงไปช่วยน้าชายของเธอ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี้คุณ ไปขาย ข้าวขายอะไรที่ไหนเนี่ย พี่แจ๊ค่ สุพรรณเลยเหรอ เออ ค่ะ ค่ะ
ขายที่จังหวัดสุพรรณบุรีเองเลยนะคะซึ่งลงไปเพียงไม่ถึงชั่วโมง
เรียกว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ที่สำคัญคนไทยไม่เคยทิ้งกัน
ไม่ว่าจะสถานการณ์ใดก็ตาม
สุดยอดเลยนะคุณผู้ชมนะใครที่เดือดเนื้อร้อนใจ
แต่ว่ามีโรงมีร้านยังทำมาหากินกันอยู่ลองไปขออนุญาตฝากร้านกับพี่ดารากันได้นะคะ
แต่ว่าก็ต้องดูก่อนแล้วกันว่าเขาสะดวกให้เราฝากหรือเปล่า เออนะคะ
แต่ว่าเชื่อว่าพี่ๆดาราหลายคนนะเขาใจดีนะคะ ยังไงก็เอาเมตตากันด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชม ค่ะค่ะ อืม